ดูความคืบหน้าคดีที่น่าเศร้านะครับ
เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้ปั๊มน้ำมันแถวถนนพัฒนาการนะฮะ
มีผู้ชายอายุสามสิบสามปีคนหนึ่ง
แบกเด็กชายคนหนึ่งวัยห้าขวบ

ถูกของมีคมบาดที่คอนะฮะ
หลักฐานก็คือขวดเบียร์ที่ทุบแตกเป็นลักษณะปากฉลาม

ส่วนตัวเองก็เอาขวดเบียร์นั่นแหละ
ปาดทิ้มเข้าไปที่คอตัวเองเหมือนกัน
แต่บาดเจ็บสาหัสไม่ตายนะฮะ
วันนี้แม่ของเด็กชายที่ถูกพ่อใช้ขวดเบียร์
ทุบเป็นปากฉลามปาดคอแล้วเสียชีวิต
พร้อมกับยายนะฮะแล้วก็ครอบครัว
ก็เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อขอรับศพเด็กชายวัยห้าขวบ
คนนี้ไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา
ที่วัดขจรสิริย่านอ่อนนุษย์เบื้องต้น
จะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวัน

คือแม่กับพ่อของน้องเนี่ยแยกทางกันสามปีแล้ว ค่ะ

คนโตกับคนกลางอยู่กับพ่อ

แม่ก็เพิ่งไปมีครอบครัวใหม่นะ
น้องคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือคนกลาง

คนเล็กอายุสองขวบกว่าอยู่กับแม่นะฮะ
ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเมาแล้วก็คุ้มคลั่งอะไรหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าทาง ญาติของผู้ก่อเหตุผู้ชายคนนี้
ตัวคนที่เป็นพ่อเนี่ยที่บาดเจ็บสาหัสอยู่

เงินก็มีงานก็โอเคก็ทำงาน
คงจะเครียดเพราะว่าชอบบ่นเรื่อง
ความเครียดที่ต้องเลี้ยงลูกเหนื่อย
เลี้ยงลูกสองคนแล้วก็มาทราบข่าวว่าภรรยา
เพิ่งมีครอบครัวใหม่อะไรใหม่อะไรอย่างนี้ก็เลยเครียด
แต่ไม่รู้วันเกิดเหตุไปทำอะไรมาเนี่ยไม่รู้
อยู่ดีเนี่ยถึงก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
คนที่อยู่แถวปั๊มน้ำมันก็บอกว่า
เห็นตั้งแต่ช่วงค่ำของคืนวันก่อนเกิดเหตุแล้ว
เดินอยู่กับเด็กผู้ชายนั่งจักรยานยนต์วินมาด้วยกัน
แล้วก็มาแถวนี้ตอนแรกก็มีตำรวจสายตรวจ
เขาก็ตะเวนผ่านไปผ่านมาก็เห็นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
มาเจอกันอีกทีนึงคือเช้ามืดเดินแบกเด็กชายอะ
เด็กผู้ชายคนนี้แล้วคนเข้าไปเห็นใกล้ใกล้ปรากฏว่า
อ้าว เด็กผู้ชายตายแล้ว เป็นศพแล้ว เป็นศพแล้ว
ไม่รู้ว่าไปก่อเหตุตอนไหนอะไรยังไงด้วยมูลเหตุอะไร
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุเขาก็ยังสาหัสอยู่นะครับ
ครอบครัวของฝั่งแม่ตอนนี้เศร้าโศกมากนะฮะ
โดยเฉพาะคุณยายบอกว่าทำใจไม่ได้กับการต้องมาเสียหลานชายแบบนี้
ผู้ลงมือก่อเหตุเป็นพ่อแท้ของหลานเอง
ตอนนี้ก็ได้แต่ร้องไห้คล่ำครวนอยู่ตลอดเวลา
ครอบครัวก็ต้องช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดเรื่องของสภาพจิตใจ ค่ะ
ส่วนฝั่งครอบครัวของพ่อผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็มีพี่สาวของคนก่อเหตุ
นำเอกสารมาให้ประกอบการยื่นขอรับศพหลานชายกลับไปบำเพ็ญกุศล
ระหว่างนั้นก็มีญาติที่เดินทางมาด้วยเข้าไปพูดกับฝั่งยาย
บอกว่าคนฆ่าไม่ใช่พ่อนะ แต่เป็นเจ้าที่ฆ่า
โอ้โหยายที่เสียใจอยู่แล้วเนี่ย ทีนี้หนักเลยนะ ค่ะ
คือเถียงกับหญิงสาวคนนี้จนญาติสองฝ่ายต้องมาแยกออกจากกันนะครับทุกผู้ชมครับ

ใครต้องไปเผลอแล้วใครกล้าลูกมัน

มันรักลูกมัน อย่ามา

มันมันไม่ใช่ มันทำหลานกูทำไม

มึงใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยคุยกันที่บ้านเอกสารให้เสร็จก่อน
มันทำร้ายกูทำไม

ฮะ

ก็คือญาติฝ่ายพ่อแล้วก็ญาติฝ่ายแม่ของน้อง

มาติดต่อขอรับศพน้อง
ไปประกอบพิธีทางศาสนาก็มีภาพบรรยากาศวุ่นวาย

คือทางฝั่งแม่เนี่ยเขาจะดำเนินการแหละ
แต่ญาติฝั่งพ่อเนี่ยเอาเอกสารของน้องมาให้เพราะว่าน้องที่เสียชีวิตอยู่กับพ่อไง
ก็เลยมาเจอกันแล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ
ทีนี้เนี่ยบรรยากาศช่วงที่เจ้าหน้าที่เข็นร่างของน้องเนี่ยออกมาเพื่อที่จะใส่โลงเนี่ย
คนที่เป็นยายเนี่ยพอเห็นนี่เขาสุดเลยค่ะร้องไห้เสียใจจนเป็นลมค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องช่วยการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ส่วนแม่เนี่ยแม่เนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนว่าหัวอกคนเป็นแม่เห็นศพลูกแบบนี้
วิ่งเข้าไปกอดศพลูกค่ะร้องไห้แล้วก็พูดบอกว่า

พอได้ฟังแบบนี้ได้เห็นภาพแบบนี้
คนที่อยู่ระแวกนั้นที่ไปทำธุระแล้วก็จะ ได้พบเห็นเนี่ยนะคะ

ทางญาติบอกว่าจะนำร่างของน้องเนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่วัดขจรสิริต่อไปนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานประเวศบอกว่า
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหายังบาดเจ็บ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิรินทรคืออาการตอนนี้เป็นตายเท่ากันแล้วค่ะ
จึงยังนำตัวไปฝากขังไม่ได้
แต่ได้มีการจัด กำลังเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่าไหร่นะ
และท้ายคำร้องได้มีการระบุด้วยนะคะว่า
ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ที่โรงพยาบาลสิรินทร
จากนอกจากนี้ ก็จะเรียกพยานแวดล้อมเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อต้องการหาสาเหตุที่แท้จริงครั้งนี้
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุนะว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
ก็มีภาพวงจรปิดตอนที่พ่อเดินอยู่กับน้องอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
คือมีรายงานจากทางญาติญาติเนี่ยบอกว่า
ความจริงพ่อของเด็กเคยก่อเหตุที่จะฆ่าตัวตายมาก่อน

คราวนี้ไม่รู้ยังไงมากับลูกคนกลางที่เขาจะสนิทกันมาก

แล้วก็ก่อเหตุฆ่าลูกแล้วจะฆ่าตัวเองตายตาม

ถ้าเขาพ้นขีดอันตรายมาแล้ว

คือฆ่าลูกเนี่ยมันก็โอ้โหมันสุดแล้วกับการกระทำเนี่ย
แต่ตัวเองเนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ย